ต่อกันที่อีกหนึ่งนักแสดงสาวคุณตั๊กบงกฎ

อก็เป็นการตอบคำถามในรายการ
แล้วก็เป็นช่วงแรกที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน
แต่ตอนนี้ก็ปรับความเข้าใจปรับตัวปรับอะไร

เธอบอกเลยก็เป็นธรรมดาค่ะที่จะมีปัญหากันบ้างนะ
ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งในการทำถ่ายทำรายการเท่านั้นค่ะ
พอถูกถามก็พร้อมจะอธิบายถึงเรื่องราวในขณะนั้น
ส่วนทุกวันนี้ชีวิตคู่บอกเลยว่าลงตัวมีความสุขดีค่ะ
แล้วก็ไม่คิดจะยุติชีวิตครอบครัวนะคะ
เพราะว่าที่ผ่านมาสามีก็ดูแลเธอเป็นอย่างดีด้วยค่ะ
คือคำว่าชีวิตคู่มันก็ต้องมีบ้างค่ะ
แต่ว่าแล้วแต่ว่าพอพี่เขาถามมาแล้วก็ตอบ
แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีใครถามก็ไม่มีใครอยากจะพูดอยู่แล้วค่ะ
พอเราเพิ่งแต่งงานก็จะมีบ้างอะไรอย่างนี้ที่แบบ
แต่ว่ามันไม่ใช่ประเด็นหลักอะค่ะ
คือประเด็นหลักก็คือแค่เล่าให้ฟังเฉยค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะว่ามันไม่ได้คิดว่าจะเลิกจริงด้วยค่ะ

ความคิดเด็ก ทุกวันนี้มีทะเลาะมีอะไรอย่างนี้
ด้วยความที่เราแบบไปโฟกัสเรื่องลูกเรื่องอะไรด้วย

ไปข้างตาอ้วนแปดสิบเจ็ด
เขาก็ยังแบบอ่า

ไม่ใช่แล้วอะไรอย่างนี้แบบ
พี่เขาดีกับตั๊กค่ะแล้วเขาก็รักตั๊กด้วยด้วยความเป็นตั๊กอะ

คือสามีเนี่ยไม่ว่าเราจะเป็นยังไงนะ
เปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนก็ยังรักเราอยู่นะคะ
แต่ตอนนี้ค่ะคุณตั๊กสุขภาพดีขึ้นเรื่อยแล้ว
ผอมลงแล้วนะคะคุณผู้ชมเก้าเดือนค่ะ
ตอนนี้น้ำหนักเหลือหกสิบกิโลกรัมเท่านั้นคุณผู้ชม